คุณตาเชียนกับคุณยายปฐุม

กับ หน่วยงานของกาชาติ

เพราะที่ว่าหลานจะอยู่ครับเพราะว่าลุงกับยาย

ครับ นี่ฮะก็ก็ขึ้นมา

พมของจังหวัดครับ

แล้วเบื้องต้นจะช่วยเหลือกันได้ยังไงบ้างครับ
ที่ทางหน่วยงานต่างมาดูแลตรงนี้

แต่ว่าขั้นตอนต้องต้องมาดูแล

เดี๋ยวต้องคุยกันปรึกษากันก่อนครับผม
อืม แต่ว่าถ้าเกิด

ยังมีที่แปลงที่หลงเหลืออยู่

ครับครับครับเข้าใจครับมีครับ

ถ้าคิดเป็นพื้นที่ตารางวาเนี่ย
มันน่าจะสักกี่ตารางวาครับผู้ใหญ่

กว้างกว้างสักห้าหกเมตรก็ยาว
สักยี่สิบหรือยี่ห้านี่แหละครับผมเข้าไปดูวันนี้ครับ ครับก็พอจะ

อยู่ได้ อยู่ได้ครับสร้างได้ครับ

จะหาเงินจากไหนมาสร้างบ้านให้กับคุณตาคุณยายใช่ไหมครับ

ถ้าผมจะบอกบัญชีของคุณยายไปอะฮะ

ที่เป็นบัญชีส่วนตัวของคุณยายเองเนี่ยนะครับ

ฝากผู้ใหญ่วีระช่วยช่วยดูแลให้ด้วยได้ไหมครับ
เพราะว่าหลายคนก็เป็นห่วงเกรงว่า

มาหลอกมาอะไรให้โอนงงโอนเงินอะไรอีก

เมื่อก่อนครับเพราะว่าแกเป็น
เป็นผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการ
แล้วแกก็มีหลานต้องดูแลด้วยครับ

บัญชีของคุณยายปฐุมอยู่ที่

เลขที่บัญชีตามหน้าจอเลยนะครับ

แล้วก็ชื่อก็คือนางประทุมโรธมี

ว่าใช้งบไม่เยอะใช่ไหมครับผู้ใหญ่วิระครับ
ให้แกพออยู่ได้ก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ครับ

เหมือนเหมือนในภาพที่ที่อยู่ตรงนี้

ประมาณสักสองสองสามแสนก็น่าจะได้

งั้นก็ยังเบาใจนะว่าเดี๋ยวบัตรเอ
ยังไม่หายค่ะแต่เวลาไปเบิกก็ต้องไปเบิกให้เรียบร้อยให้ผู้ใหญ่
วีระพาไปนะ จะได้สมประสงค์ตามความตั้งใจตามเจตจำนงของ
ผู้คนที่เขาช่วยเหลือคุณตาคุณยายนะฮะซึ่งผมก็ไม่แน่ใจ
ว่าจะเข้ามามากมาน้อยอะไรยังไงนะ เดี๋ยวจะให้ผู้สื่อข่าว
เราที่นครศรีธรรมราชประสานกับผู้ใหญ่วีระตลอดเวลาด้วย
เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะฮะจะได้ช่วยเหลือกันเป็นห่วงก็คือ
เหรนสองคนกับหลาน หลานกับเหรนของคุณตาคุณยายเขาน่าเป็น
ห่วงใช่ไหมครับผู้ใหญ่ครับ ครับก็เข้าไปดูผมผมก็ไอ้เอาสมเข้าไป
ดูแลทุกเดือนอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็น เป็นผู้ป่วยทางสมองครับเด็กมันยังเล็กมากครับสองคนด้วย อ่า อ่าเอาละครับขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่

แล้วกันนะครับ ฝากแทนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผมแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมหน่อย
เพราะว่า ผมได้ประสานไปยังท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษ

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรตรงนี้ก็ถือว่าเป็น

แต่จะช่วยเหลืออะไรยังไงได้บ้างเนี่ย
บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยนะฮะคือทาง หน่วยงานในพื้นที่ที่
นครศรีธรรมราชเนี่ยไปตรวจสอบแล้วพบว่าคดีเนี้ยอยู่ใน
งศ์เป็นคดีของศาลจังหวัดทุ่งสงศ์เกี่ยวกับเรื่องการ ยึดทรัพย์จำนอง
พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างนะฮะ ซึ่งทางธนาคารเนี่ย ได้ไป ดำเนินการในการซื้อทรัพย์ต่อมานะฮะ
เมื่อสิบสองเมษายนเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ขายท่อตลาดในราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ
หลังจากนั้น ก็ได้มีการโอนกรรมสิทธิ์อะไรเรียบร้อยแล้วคดีนี้เจ้าพนักงานบังคับคดีได้จัดทำบัญชีแสดงรายรับรายจ่ายนะ
แล้วก็แจ้งเรื่องไปยังคนที่เขาอยู่อาศัยว่าจะต้องย้ายออก ซึ่งคดีนี้นะครับเดี๋ยวจะ มีการเข้าไปพูดคุยไกล่เกลี่ยกัน
ในวันจันทร์ที่ยี่สิบสามมกราคมที่จะถึงนี้เวลา สิบนาฬิกา นะฮะ การเข้าไปดำเนินการ พูดคุยไกล่เกลี่ยกันในส่วนของสำนักงานบังคับคดี นะฮะ
แล้วก็ทางกรณีผู้ที่เขาอยู่อาศัยในขณะนี้เนี่ย อันนี้หมายถึงยังไงฮะทนายวรกรที่ที่ที่ ก็คือการไกล่เกลี่ยนี่นะ
ไกลเกลี่ย หนึ่งถ้ามีเงินอาจจะขอซื้อของคืนได้ธนาคารก็คงไม่ไม่ซีเรียสก็ต้องการเงินอยู่แล้ว
สองกรณีที่ไม่มีเงินนะก็อาจจะต้องขอขยายการอยู่อาศัยต่อไปจนกว่าจะมีการสร้างบ้านอะไร
ธนาคารก็คงไม่ไม่ใจร้ายที่จะมาไล่หรอก ก็อาจจะ อาจจะอนุโลมให้
กี่เดือนกี่เดือนว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ กรณีที่เห็นว่า
เป็นหนี้เจ็ดแสนกว่าเนี่ยนะแล้วมีการขายตลาดได้สี่แสนกว่าอีกสองแสนกว่าเนี่ยเขาจะไป
ฟ้องบังคับคดีกับ คนที่เป็นหนี้ต่อแล้วเนี่ย อ่า ถ้ามีทรัพย์อื่นจะยึดนะ อ๋อเหรอฮะ
คนที่เป็นหนี้ก็คือลูกสาวคุณยายดิถ้า เราไม่รู้ว่าเอาชื่อ ผมผมผมไม่รู้นะว่า
ไปจำนอง หรือเขาเอาที่เอาโฉนดที่ดินไปค้ำประกันเราไม่รู้ว่าต้นทางมันเป็นยังไง ใช่ผมไม่รู้ตรงนั้นไง ใช่
เอาเป็นว่าตอนนี้โฉนดที่ดินผืนนี้แปลงเนี้ย เขาอยู่ในมือของแบงค์แล้ว เพราะฉะนั้นคุณตาคุณตาเชียนกับคุณยายปทุมนะฮะเดี๋ยวถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปคุยด้วยที่บ้านนะ ที่ทนายวรกรบอกนะฮะเขาคงจะมาคุยเกี่ยวกับการเจรจากไกล่เกลี่ยคือหนึ่ง อยากจะซื้อที่คืนไหมอ้าวแน่นอนละถ้าเราไม่มีเงินพอ เขาคงต้องคุยว่าเราจะย้ายออกเมื่อไหร่ อ่าซึ่งคุณตาคุณยายอาจจะต้องดูว่า พร้อมเมื่อไหร่อะไรยังไง
ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ส่งเงินมาช่วย ขอบคุณมากค่ะ
คิดว่าคนที่เขามีเขาไม่เดือดร้อนหรอกนะเขาก็ทำบุญทำทาน
ทนายวรกรฮะเรื่องนี้ ถ้าจะเป็นแง่คิดหรือว่าเป็นสิ่งที่จะเตือนกันไว้เนี่ย

คือตากับยายจริงแกไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลย

แต่เอาโฉนดให้เขายืมไปจำนอง
การจำนองเนี่ย มัน มีสิทธิ์ที่จะถูกขายทอดตลาดอย่างคดีนี้ได้
ฉะนั้นถ้าคนไม่จำเป็นจริงนะฮะ อย่าให้ใครเขายืมแล้วไปเซ็นให้เขา
ในการค้ำประกันอย่างนี้มันไม่ได้นะ
เพราะว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะถูกยึดบ้านยึดที่ดินไปโดยที่ว่าคุณไม่ได้อะไรเลย
อย่างนี้คุณยายคุณตาเขาบอกความจริงแล้วแม้แม้จะไม่ใช่ชื่อเขาเป็นชื่อลูกสาว
แต่เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก ครอบครัวมันคือมันรักมันเห็นใจมันช่วยเหลือกันอยู่อะ

ใช่ถ้าไม่เกิดขึ้นเรา เราก็ต้องรับ กรรม ไปด้วย นะ
อันนี้ก็ถ้าไม่จำเป็นจริงก็อย่าไปให้ใครไปยืมเลยครับประกงประกัน
วันนี้ขอบคุณทนายวรกรนะฮะขอบพระคุณนะครับขอบคุณคุณตาคุณยายด้วยนะฮะ
ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้นะครับ

ขอบคุณท่านผู้ชมจริงนะครับที่เห็นใจแล้วก็ช่วยเหลือทั้งสองท่านเข้ามานะครับ
ส่วนเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราเป็นสื่อกลางให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี